ขณะเดียวกันวันนี้ก็มีพิธีชาปนกิจศพน้องน้ำฝนค่ะนะฮ
น้องน้ำฝนอายุสิบเก้าปีนะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้น ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา วันวิสาขบูชาวันพระใหญ่ ค่ะ
คือวันนั้นน้องก็นั่งรถเมย์ไปนะครับแล้วก็มีนายอำนาจแทร่ตั้งอายุห้าสิบสามปีเนี่ย
นั่งไปด้วยตอนลงจากรถเมย์เนี่ยน้องก็ไปขึ้นแท็กซี่ ค่ะอ่า
นายอำนาจพยายามจะตามไปแล้วก็อ้างว่าน้องน้ำฝนเนี่ยไม่ให้ตาม
ก็เลยยิงเขาจนเสียชีวิต โดยอ้างไว้ต่างนานาเยอะแยะไปหมด ค่ะ
บอกว่าคบหากันตั้งแต่น้องอายุสิบสองอะนะ
ดูแลเรื่องเงินเรื่องทองหมดไปเป็นล้าน
สุดท้ายเนี่ยถูกจับทำแผนไปเรียบร้อยนะครับแต่เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะฮะ
เพราะว่าครอบครัวของน้องน้ำฝนเนี่ยยืนยันว่าไม่เคยเห็นนายอำนาจน้องน้ำฝนไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังเลย
ค่ะ วันนี้มีพิธีชาปนกิจศพนะครับท่านผู้ชมครับ
ทำกลางความโศกเศร้าที่วัดบางบอน ครอบครัวนะฮะ
คุณพ่อคุณแม่เพื่อนวันนี้ก็มาส่งศพน้องน้ำฝนเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
เพื่อนของน้องน้ำฝนก็บอกกับเรานะครับบอกว่าน้องน้ำฝนเนี่ยไม่ค่อยเล่าอะไรให้ฟังนะฮะ
ก็รู้แต่ว่ามีคนที่คบหาอยู่แต่ไม่รู้ว่าเป็นใคร
แต่ว่าที่ผู้ต้องหาอ้างว่าไปรับไปส่ง
ไปดูแลตั้งแต่เรียนมัธยมจนเรียนมหาวิทยาลัยเพื่อนๆบอกไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนนะฮะ
นี่วันนี้ก็ชาปนกิจศพแล้วนะครับ